ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพิเศษกันหน่อยนะครับ
ที่สปลาวเป็นปีที่สองติดต่อกัน
ติดตามได้จากรายงานเช่นนี้ครับ
โดยในปีนี้ทางสโมสรได้ขนทัพนักเตะชุดใหญ่ไปเต็มสูบ
เพื่อเป็นการเตรียมทีมสำหรับช่วงฤดูกาลของการแข่งขันที่เหลือ
ซึ่งปีนี้นอกจากการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษที่ทำการแข่งขันกับทีมฟุตบอลทีมชาติลาวแล้ว
โดยเป็นการเปิดฟุตบอลคลินิกให้กับเยาวชนจากสปปลาว ได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์ในการฝึกฟุตบอลจากทีมงานผู้ฝึกสอน และนักเตะจากสโมสรชั้นนำจากเมืองไทยอีกด้วย
ฟุตบอลนะครับขั้นพื้นฐานที่ถูกต้องแบบมืออาชีพให้กับน้องๆนะ
แล้วก็อีกอย่างมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้อง
เพราะว่าน้องก็จะได้พบกับซุปเปอร์สตาร์
แล้วก็ใกล้ชิดกับซุปเปอร์สตาร์ด้วยครับ
ข้าพเจ้าในนาม ตัวแทนของสหพันธ์บานเตะแห่งชา
แล้วก็ มีแต่ปิติในการ ให้การช่วยเหลือหรือว่าร่วมไม้ร่วมมือในการถ่ายทอด บทเรียนขั้นพื้นฐานให้กับเด็กน้อยเนาะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นบาดก้าวหนึ่งที่เฮ็ดให้เด็กน้อย
เรามีเป้าหมายเนาะในการสิเป็นนักกีฬาในอนาคต
ส่วนบรรยากาศการแข่งขันเกมนี้แฟนบอลชาวลาวเข้ามาชมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
โดยเกมนี้เมืองทองได้ สอง ประตูจากชาชาแจ็คสันโกโยโยในนาทีที่ ยี่สิบสอง และ ห้าสิบหก
คว้าแชมป์รายการพิเศษนี้ไปครอง